เพราะว่าเป็นประเด็นที่เสื่อมเสียถึงสมาคมฟุตบอล

กรณีการจุดพลุไฟในการแข่งขัน
นัดชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซีย ฟุตบอลอาเซียนคัพ ครับอืม
ครั้งนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะมีความคืบหน้าก็คือ
คนขายพลุเนี่ยมอบตัวแล้วกับตำรวจลำปาง บอกว่าตัวเองขายพลุผ่านทาง Facebook ค่ะ ขายผ่านทาง Facebook
ง แล้วก็ขายให้กลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์นี่แหละ แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ไปชมที่สนามแต่ไม่ได้ร่วมจุดพลุกับกลุ่มนี้ค่ะ นายวรพลเสือสกุลวัย สามสิบแปด ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดลำปาง
ข้อหานำเข้ามาผลิตและมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากประหลัดกระทรวงกลาโหม
พร้อมกับพี่สาวเข้ามอบตัวกับ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรหัวหมาก
ที่ก่อเหตุจุดพลุไฟเข้าสอบปากคำ
รู้มาว่าซื้อพลุนี้มาจากพ่อค้าในจังหวัดลำปาง
ก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเสนอศาลจังหวัดลำปางแล้วก็อนุมัติหมายจับค่ะ
โดยทหารก็ได้ร่วมกับตำรวจสอบสวนผู้ต้องหา
นายวรพลสารภาพนะคะว่ามีอาชีพเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง
แล้วก็ขายพลุผ่านเฟซบุ๊คเพื่อหารายได้เสริม
ก่อนการแข่งขันฟุตบอลซูซิกิครับนัดชิงชนะเลิศนัดสุดท้าย
ระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซีย ซึ่งก็ส่งสินค้ามาทางไปรษณีย์ค่ะ
ในวันแข่งขันจริงเนี่ยตัวเขาเองก็ไปนั่งชม
แล้วก็เชียร์ทีมชาติไทยในสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานด้วย

สิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าไม่สบายใจเลย
เพราะว่าเขาตั้งใจขายไปเพราะเขาคิดว่ามันเป็นแค่พลุส่องสว่าง

เมืองต้นพนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหา
แล้วก็ให้ประกันตัวในวงเงินหนึ่งแสนบาท
นัดรายงานตัวอีกครั้งวันที่ สิบ มกราคมปีหน้าค่ะ
ซึ่งบทลงโทษในข้อหานี้ก็คือโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี
ปรับ ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ